สนับสนุนโดยทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใดๆเพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวครับ
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
ในวิกฤตของครอบครัวครับที่พ่อแม่ต้องต่อสู้เพื่อแก้ปัญหาให้กับครอบครัว
อาจจะนำมาซึ่งความเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้า หมดแรง หมดหวัง
ลูกๆของหลายบ้านนะครับก็คือคนที่ต้องเสียสละลุกขึ้นมาต่อสู้ทำหน้าที่แทนพ่อกับแม่ที่เขารัก และครอบครัวที่มาจากสิงห์บุรีในวันนี้ครับครอบครัวนี้ก็เป็นเช่นนี้ครับ ลูกลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อพ่อแม่ที่เหนื่อยล้าเหลือเกินไปชมเรื่องราวชีวิตพร้อม
กันครับ หนูอยากหาเงินให้ได้เยอะๆ อยากเอาเงินไปให้พ่อแม่ใช้หนี้ ไถ่บ้านจากธนาคาร และนำเงินไปรักษาน้องสาว
และอยากมีเงินเยอะๆ เพื่อเลี้ยงดูครอบครัว เลี้ยงดูพ่อแม่และน้อง เพื่อให้ชีวิตเขามีความสุข
ตอนก่อนผมก็มีเงินเป็นของตัวเองลงทุนพอมาปีห้าสี่ มาเกิดวิกฤต ภัยธรรมชาติน้ำท่วมใหญ่
ปลาที่เลี้ยงไว้ก็ไปกับน้ำหมด เป็ดก็ลอยไปกับน้ำเหลือไม่เท่าไหร่ก็ขาดทุนเยอะ
มีนกหนึ่งตัว
ผมก็กู้เงินธกสมาลงทุนใหม่ ก็เอามาลงทุนซื้อเป็ด ก็มาปล่อยปลาอีก เลี้ยงไปเรื่อยๆ ก็ดูจะดี
พอมาปีห้าหกมาเจอปัญหาธรรมชาติอีกแล้งหนักอีกปลาตายหมดบ่อเลย
พอประมาณปีห้า ห้าเจ็ดห้าแปดเนี่ยนะผมก็ซื้อเป็ดมาเลี้ยงทำฟาร์ม
ตอนนี้ผลผลิตออกมาราคามันไม่ดีอะไรก็ไม่ดี
ไข่ก็ขายยากปลาก็ถูกบางทีให้เขามาจับเขาก็บอกขายไม่ได้
ผมก็เลยกู้มากินกู้มาใช้เรื่อยทีละสี่หมื่นห้าหมื่น
จากธกสมันก็เลยเป็นหนี้สะสมมาเรื่อย
พอหลังจากนั้นก็คือครอบครัวก็มาเผชิญวิกฤตคือน้องป่วย
พ่อ ลูกตัวร้อนไข้ไม่ลดเลย
คุณหมอพยาบาล ที่เขาเขาพูดไล่หลังมาว่าให้น้องพาน้องไปให้เร็วที่สุด
เขาพูดอย่างนี้เราก็ใจไม่ดี
ไปโรงพยาบาลเด็กคุณหมอเขาก็ตรวจตรวจไปตรวจมาน้องต้องนอนโรงพยาบาลนะ
น้องโชคร้ายน้องไปติดเชื้อในกระแสเลือด
คิดว่าถ้าเกิดน้องเป็นอะไรไป ตอนที่อยู่กับเราณขณะนี้
เราคิดจะฆ่าตัวตายคิดจะอุ้มน้องกระโดดตึก
เขาก็จะแบบเหมือนเหม่อลอยจิตตก

หนูอะจะทำยังไงได้เพื่อที่จะแบบว่าช่วยหาเงินมาให้พ่อให้แม่
แบ่งเบาภาระพ่อแม่ได้
พอดีเขาเห็นเพื่อนเขาไปชกมวย
เพื่อนเขาได้เงินเยอะเขาก็อยากได้

ช่วยใช้หนี้มั่งอะไรมั่งเผื่อเขา

ส่วนตัวฉันเองฉันเห็นลูกเจ็บเราก็สงสารลูก
แล้วก็เราบอกว่าเมย์แม่ขอได้ไหมเอาอย่างอื่นได้ไหม

เขาก็หันมาทำงาน หางานทำเขาไปทำงานร้านสะดวกซื้อ
ส่วนน้องโตพอตอนน้องป่วย เขาไปเห็นแม่ไม่มีตังค์
เขาก็ พาออมสินของเขา ได้เงิน จำนวน
เห็นเงินลูกครั้งแรก ก็น้ำตาไหล
เราต้องใช้เงินน้องของลูกเลยเหรอ
แม่ก็บอกว่าเก็บไว้ไหม

เพราะว่าอยากเอาเงินตัวนี้ไปรักษาน้องจริง
วันหยุดเลยออกไปช่วยพ่อทำงาน